ไปดูอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมรถกระบะ ขนของนะคะ
อยู่อยู่เนี่ยก็พุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็รถยนต์ที่อยู่บนลานจอดรถคุณผู้ชมเสียหายเป็น

นี่แหละค่ะโอ้โหพังยับไปเลยนะคะ
นี่นี่มีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้เมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้วนะคะ
แล้วบอกว่าฟาดเคราะห์ไปส่งท้ายปีนะคะ

เนี่ยค่ะเราติดต่อไปที่ผู้โพสต์นะคะ
มอเตอร์ไซค์ล้มระเนละนาดเลยคือเขาบอกเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะ
นี่เกิดขึ้นที่ห้างกรุงทองพลาซ่าที่ซอยเพชรบุรียี่สิบเอ็ด
ลานจอดรถชั้น บี สอง ค่ะคุณผู้ชมคือเห็นรถกระบะจอดไฟกระพริบอยู่ อ่า

อยู่ได้ยินเสียงดังมันก็คงจะดังมากอะค่ะ
นะเพราะหลายคันเลยเขาเลยกลับไปที่รถ
ก็เห็นรถตัวเองถูกชนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกยี่สิบคันค่ะ
สภาพอย่างที่เห็นในคลิปเลยโอ้โหมันระเนละนาดเลยนะครับ
ก็เลยไปตกลงกับคนขับรถที่สนพญาไทย
คาดว่าน่าจะมาจากคือเข้าเกียร์ผิดคุณนัทพงศ์
เกียร์ผิดแล้วก็อาจจะเผลอไปเหยียบคันเร่ง
ครบสูตรเลยนะคะไปข้างหน้าเลยนะคะ
เป็นคันเร่งด้วยนะคะคนขับนี่ยังตกใจอยู่เลยนะคะ
ถ้าชดใช้เป็นเรื่องของประกันเลยอะค่ะ
พอดีว่าไปบันทึกประจำวันที่สอนอพญาไทแล้วก็มีผู้เสียหาย
น่าจะเป็นมอไซค์อะค่ะเยอะมอไซค์ประมาณเหมือนเห็นคนไป
เมื่อวานก็ประมาณเกือบยี่สิบคนได้ให้ประกันดำเนินการต่อ
แล้วก็ออกไปเค็มให้รถเราอะไรอย่างนี้แค่นั้นก็เสร็จ
รถใครบ้างก็ไม่รู้นะคะยี่สิบกว่าคันรถมอเตอร์ไซค
เดี๋ยวคงต้องว่ากันไปให้ประกันแล้วก็ตำรวจดำเนินการต่อไปค่ะ